มาดูเรื่องขนหัวลุกกันหน่อยนะคะคุณป้าท่านหนึ่งค่ะ
บอกว่าคือมีอยู่วันหนึ่งนะออกไปทำงาน

พอตกบ่ายได้ยินเหมือนเสียงน้องชายของตัวเองเรียก
ทั้งที่น้องชายก็ไม่ได้ไปทำงานด้วยเนี่ยนะคะ

ได้ยินเสียงน้องตัวเองเรียกค่ะ

หลังจากนั้นเก็บความสงสัยนี้พอกลับบ้านไปนะคะ
กลับบ้านไม่เจอน้องอีก
น้องชายหายไปไหนเดินออกตามหา
สรุปสุดท้ายไปพบเป็นศพ

น้องน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงสาย

สระน้ำแห่งนี้ความลึกประมาณ

อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี

อายุห้าสิบหกปีจมน้ำอยู่ในสระ
นางสุวรีโสประพาส

พี่สาวคนโตของผู้ตายและเป็นคนที่

ปกติน้องชายมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ
ได้งานเป็นคนสวนที่สถาบัน

ไม่นานนี่เองประมาณหนึ่งเดือน
และเมื่อวานนี้เป็นวันเงินเดือนออกค่ะ

ภรรยาได้สามปีก็เลยมาปลูกบ้าน
ข้างเธอนี่แหละก่อนเกิดเหตุ
โมงเช้าเธอจะออกไปทำงาน

ก็เตือนน้องชายว่าเห็นเงินเดือนออกไง
ก็เลยเตือนน้องชายหากดื่มเหล้าแล้ว

มีสระอยู่ใกล้บ้านอย่าลงไปเลย

ก็ตัวเองกลัวน้องชายเป็นตะคริว
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตนะคะ

น้องชายตอบกลับมาว่าวันนี้ไม่เมา
ไม่เป็นไรหรอกบอกพี่สาวแบบนี้

ในช่วงที่กำลังทำงานอยู่

จู่ได้ยินเสียงน้องชายเรียกชื่อสามครั้ง

คนลุกสู้ทั้งตัวเลยถึงหัวเลย

ทำไมถึงได้ยินเสียงน้องชายแบบนี้
งานก็ยังไม่เลิกกระวนกระวายใจ

ไปหาน้องชายที่บ้านอ้าวไม่เจอสิคะ

ตามหาเดินออกตามหาสุดท้ายค่ะ

จักรยานและรองเท้าของน้องชายอีก

เรียกชาวบ้านกันมาช่วยตามหา
สระบัวจริงๆค่ะ ห้าม ครับ

หลังตำรวจสพย่อยโนนสูงและเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานี
ชนสูตรเบื้องต้นระบุว่าไม่พบบาดแผลถูกทำร้ายร่างกาย

ส่วนสาเหตุว่าเสียชีวิตมาจากการจมน้ำขาดอากาศหายใจ
น่าจะประมาณเจ็ดชั่วโมง
ถ้านับย้อนหลังไปเจ็ดชั่วโมงห้าโมงเย็นลบไปเจ็ดชั่วโมง
ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งโดยประมาณนี้นะคะ
แต่คุณป้าบอกได้ยินเสียงน้องชายมาเรียกตอนบ่ายโมง

เธอก็เลยเชื่อแบบนั้นค่ะเธอเชื่อเธอเชื่อว่าเป็นวิญญาณของน้องชายมาเรียก

ประมาณบ่ายโมงฉันเห็นงานอยู่โมออก
แต่ว่าขนโตเนี่ยมันลุกขึ้นมา

ได้ยินเสียงน้องเรียกไอ้สาวไอ้สาวอยู่สามหรอก

บัดทีนี้ตอนนั้นหมายถึงตอนนั้น

เพราะว่าถ้าบวกลบเวลาเสียชีวิตเนี่ยน่าจะ

หรือว่าร่างกายไม่พร้อมในการลงน้ำนะ